ครม.ชุดปัจจุบันก็ทิ้งทวนด้วยการเพิ่มอัตราเงินตอบแทน
ให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านและอีกหลายตำแหน่งด้วยนะคุณผู้ชม
รวมไปถึงอนุมัติแล้วสำหรับสลากสามตัว
สู้กับหวยใต้ดินติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องแรกเป็นข่าวดีของผู้นำท้องถิ่นก่อนเลยครับ
โดยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ปรับเพิ่มเงินตอบแทนหรือเงินเดือนให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเพิ่มอีกเดือนละ สองพัน บาท
ทำให้เงินเดือนกำนันเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และผู้ใหญ่บ้านเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น บาทครับ
ส่วนแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเดือนละ หกพัน บาท
และให้ปรับอัตราเงินเดือนขึ้นแบบขั้นวิ่งนะครับจากเดิมขั้นละ สองร้อย บาทต่อปีเป็น สามร้อย บาทต่อปีครับ
โดยเงินเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนะครับ
ทิ้งทวนอนุมัติให้ออกสลากรูปแบบใหม่ตัวเลขสามหลักและตัวเลขหกหลักแก้ปัญหาหวยใต้ดินนั่นเองครับ
ตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ไปจนถึง เก้า เก้า
เลขต่อการซื้อสลากหนึ่งใบครับ
คาดว่าเขาจะขายใบละห้าสิบบาท
ใบเนี่ยลุ้นได้ถึงสี่รางวัลคือ
ตัวตรง สาม ตัวสลับ สอง ตัวตรง

ซึ่งหากไม่มีคนถูกแจ็คพอตก็จะทบทบทบไปงวดถัดไปนั่นเองครับ
ก็ซื้อเหมือนลอตเตอรี่ปัจจุบันครับมีเลขหกหลัก

เน้นขายเน้นขายผ่านช่องทางดิจิทัลครับ

มีรางวัลและเงินรางวัลเท่ากับลอตเตอรี่ปัจจุบันนั่นแหละคุณผู้ชม
ซึ่งแบบนี้ครับคาดว่าจะเริ่มขายได้ในช่วงกลางปีนี้เลยนะครับ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมราคาทองคำปรับขึ้นบาทละสาม สามร้อยบาทครับ
ทำให้คนที่มีทองคำสะสมไว้ได้นำทองออกมาขายทำกำไรกันเป็นจำนวนมาก
โดยราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท และขายออกบาทละ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ
ส่วนทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท สามสิบสอง สตางค์
ขายออกที่ราคา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท
นับว่าเป็นราคาที่ปรับสูงที่สุดในรอบปีเลย
ทางร้านทองเนี่ยบอกว่าราคาทองที่ปรับตัวสูงขึ้นมาจากธนาคารสามแห่งในสหรัฐอเมริกาปิดตัวลง
ทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นในเศรษฐกิจครับ
นักลงทุนจึงหันมาลงทุนในทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงกว่า
คาดว่าราคาทองคำจะเพิ่มสูงขึ้นได้มากกว่านี้อีกครับ